กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ
หัวหน้าพักพลังปวงชนไทย ท่านประธานที่เคารพครับ
กระผมคิดว่านะครับการจัดงบประมาณแบบนี้นะครับ
เหมือนกับการจัดงบประมาณอยู่ในภาวะปกติ
จริงแล้วประเทศไทยเราไม่ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติครับท่านประธานครับ
การจัดงบประมาณเนี่ยควรจะจัดแบบพิเศษนะครับ
การทำงบประมาณผมนั่งอ่านดูครับ
ภาษาเดียวกันเปลี่ยนแค่ตัวเลขนิดเดียว
นั่นหมายถึงว่าท่านไม่เห็นว่าประเทศมีวิกฤตใช่ใช่หรือเปล่า
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับ หรือหกสิบสี่เนี่ย
ท่านได้มีการกู้เงินจำนวนมาก
ล้าน หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน นะครับ
ไอ้หนึ่งล้านล้านแรกนั้นนะครับมีอยู่สี่แสนล้านเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่าเอาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
ท่านใช้เงินไป หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ส่งผลมาให้ปีนี้ครับ
ผมมานั่งดูท่านเก็บรายได้

ขนาดกู้เงินไปขนาดนี้ครับเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นเลย
ท่านอาจจะบอกว่าเป็นเพราะวิกฤตไวรัสโคโรนา

แต่ในส่วนที่ผมเคยพิปรายไปแล้วว่าท่านใช้เงินผิดวิธี

มาดูงบประมาณปีนี้เช่นกันครับ
เงินที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจ
และสามารถเก็บเงินเข้าคลังได้
งบค่อนข้างจะน้อยมาก

ใช้งบประมาณสามแสนกว่าล้านเอง

งบประมาณทางด้านความมั่นคง สองแสนเก้าหมื่น ล้าน
ท่านประธานที่เคารพครับถ้าจัดงบแบบเดิม

ท่านอยู่มาเจ็ดจะแปดปีแล้วท่านประธานครับ

สำนักงบประมาณอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ

ผมเชื่อว่าการจัดเก็บรายได้เข้าประเทศปีหน้า

ประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีการแข่งขันกับทั่วโลก
การเก็บเงินเข้าประเทศเนี่ยเป็นเรื่องดี
แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านจะคอยกู้อย่างเดียวเนี่ย
เหมือนที่ท่านเป็นรัฐบาลมานะครับเจ็ดแปดปีเนี่ย
ใช้เงินไปยี่สิบสองล้านกว่าล้าน
แล้วกู้ทุกปีแล้วปีนี้กู้ได้หกแสนกว่าล้านเนี่ยนะครับ
มันชนเพดานมันเกินไปแล้วท่านทราบดี
ก็มีการปรับวินัยการเงินการคลังเนี่ยนะครับ

ผมไม่เห็นว่าประเทศจะมีทางสว่างนะครับที่ทำให้ฟื้นฟูได้
ถึงแม้การเก็บรายได้ปีนี้นะครับอาจจะมากขึ้นเนี่ย
เพราะมีการท่องเที่ยวมีการเปิดประเทศ
มันอาจจะเป็นรายได้ที่มาโดยธรรมชาติ
ไม่ได้เป็นรายได้ที่มาจากการบริหารหรือการกระตุ้นของภาครัฐเลย

งบประมาณที่ควรจะได้รับมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ที่พอจะมีความหวัง ว่าอนาคตนะครับจะเป็นงบประมาณที่สามารถ
สร้างกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นและสามารถเก็บเงินเข้าคลังได้เนี่ย
ผมเห็นมีอยู่ยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์สร้างความสามารถในการแข่งขัน
แต่ท่านให้ความสำคัญน้อยไปนิดหนึ่ง
ครับ ท่านมาดูครับว่าความสำคัญน้อยคืออะไรครับ
อย่างแผนงานบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรม บริการแห่งอนาคต
ท่านให้งบแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านเอง
ท่านบอกว่าท่านจะไปพัฒนาอุตสาหกรรม การบริการการแพทย์ครบวงจร
ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมทางอุตสาหกรรม
งบแค่นี้มันพอเหรอครับท่านประธาน ผมเชื่อว่าไม่ไม่พอครับ
ตั้งงบไว้พันห้าร้อยล้านเนี่ยนะครับแต่เขียนไปเยอะแยะมากมายครับ
อ่านแล้ว ดูดีครับ แต่เป็นไปไม่ได้
มาดูครับอีกงบหนึ่งครับแผนบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ล้าน การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
มันเป็นรายได้หลักของประเทศ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
แต่ให้ความสำคัญในการจัดงบประมาณนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
ในการมีเป้าหมายเพิ่มรายได้ในการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ห้าพัน กว่าล้าน
ถ้าเทียบกับงบประมาณนะครับ ด้านความมั่นคงที่ท่าน
ให้ไว้นะครับด้านความมั่นคงในสองแสนเก้าหมื่นล้านเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้
มาดูอีกด้านหนึ่งครับ แผนยุทธศาสตร์พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ดิจิตอลครับ อันนี้ยิ่งเศร้าใจหมดหวังครับ
ให้งบประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาท ท่านบอกว่าจะมาพัฒนาโครงสร้างด้านดิจิทัลนะครับ
โครงข่ายบอดแบนความเร็วสูงให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลและบริการที่มีประสิทธิภาพอย่างเท่าเทียมกันเนี่ย
เก้าร้อยกว่าล้านนะครับถ้าทำได้ก็ถือว่าเก่งมากครับ
และยังไม่พอนะครับ ยังมีการ เฝ้าระวังและรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์
อันนี้สำคัญท่านประธานครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ย
โดยเฉพาะโรงพยาบาลบางบางโรงโรงพยาบาล สภาเรารัฐบาลเองก็ตามครับก็ต้องระวังก็ต้องระวังครับว่า
แก๊งเหล่านี้นะครับมันเป็นภัยคุกคามเนี่ยแต่ท่านตั้งงบประมาณไว้แค่เก้าร้อยกว่าล้าน
ผมเห็นว่ามันไม่สามารถที่แก้ปัญหานี้ได้
มาดูอีกครับแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ที่เข้มแข็ง แข่งขันได้ ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
ล้าน น้อยมากครับ
และบอกว่าจะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจ
ขนาดกลางขนาดย่อม และผู้ประกอบการชุมชนมีความรู้ทักษะ
การเป็นผู้ประกอบการที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนมีความสามารถในการแข่งขัน

คือลักษณะที่ท่านเขียนไว้เนี่ยเขียนไว้ดีครับ
ถ้าทำได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มหาศาล
เกิดการแข่งขันวิสาหกิจชุมชนสามารถที่ขับเคลื่อนได้
เกิดเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันขับเคลื่อน

ยุทธศาสตร์เหล่านี้เนี่ยนะครับท่านต้องให้งบมากหน่อยครับท่านประธาน
มาดูครับอีกอันหนึ่งครับชัดเจนก็คือเรื่อง
แผนยุทธศาสตร์การวิจัย และพัฒนานวัตกรรม
ท่านตั้งไว้หมื่นเจ็ดพันล้าน

เพราะดูแล้วเนี่ยมันเยอะกว่าปีที่แล้ว
วิจัยนะครับนวัตกรรมต่างเนี่ย

งบเขาเป็นหลายแสนล้านครับท่านประธานครับ
อย่าลืมว่าอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เรามีการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย

ที่ต้องมีการวิจัยยารักษาโรค
ซึ่งประเทศไทยเรามีความได้เปรียบ
เรามีพืชสมุนไพรเรามีทุกอย่างนะครับ
ที่เป็นยารักษาโรคได้

ให้เห็นความสำคัญของตรงนี้หน่อยเถอะ
เพราะการวิจัยเนี่ยนะครับถ้าวิจัยได้

เราไม่จำเป็นต้องสั่งยาจากต่างประเทศเข้ามา

สามารถรักษาโรคได้ไม่ใช่ไวรัสโคโรนาอย่างเดียว
โรคที่ทำให้คนไทยตายมากที่สุด

เหล่านี้ครับสมุนไพรมันสามารถช่วยได้
ผมเชื่อว่าหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ

แต่รัฐไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มานานแล้ว
ผมนั่งผมพยายามดูอยู่หลายอยู่หลายปี
งบประมาณด้านสมุนไพรน้อยมาก
ทั้งที่มันเป็นมูลค่าเพิ่ม
เราได้เปรียบแต่เรากลับทำให้ด้อยค่าลงไปเนี่ยนะ

สุดท้ายเราสามารถส่งยาตัวนี้ออกไปต่างประเทศได้
สร้างมูลค่าผมเชื่อว่าหลายแสนล้าน

อาจจะเป็นรายได้รองจากการท่องเที่ยวก็ได้

ทำให้มันกลายเป็นข้อด้อยนะครับ

ที่ท่านจัดงบประมาณน้อยมากเนี่ยนะครับ
แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์
เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ย

ท่านคิดดูสิครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม สองร้อยแปดสิบหกจุดหก ล้าน
ไม่มีความหวังครับไม่ไม่ต้องพูดถึงครับ
อีกด้านหนึ่งครับแผนยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการ
สร้างความสามารถในการแข่งขันเนี่ยนะครับ สองหมื่นสามพัน ล้าน
ถามว่าเยอะไหมดูเหมือนเยอะแต่น้อยครับท่านประธาน
เพราะเป้าหมายท่านบอกว่าเพื่อสับสนเป้าหมาย ยุทธศาสตร์
ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ฟังสิครับ เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพยั่งยืน
โดยยกระดับศักยภาพของประเทศในหลายมิติ
ทั้งด้านเศรษฐกิจอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณี
วิถีชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติ

ถ้าเทียบงบความมั่นคงนะครับสองแสนโทษนะจัดงบประมาณไว้สองหมื่นสามพันล้านเนี่ย
ถ้าเทียบความมั่นคงที่จัดไว้ สองแสนเก้าหมื่น ล้าน
มันเทียบกันไม่ได้ครับท่านประธานครับ
อย่าลืมว่าความมั่นคงเนี่ยนะครับในมุมมองของผมเนี่ยนะครับ
ถ้าประชาชนไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวย

ประเทศจะมั่นคงได้อย่างไรท่านประธาน
ความมั่นคงอย่ามองมุมเดียว
อย่ามองเรื่องความสงบภายในอย่างเดียว
ต้องมองเรื่องความมั่นคงของประชาชน
ประชาชนอยู่ดีกินดีนี่คือความมั่นคง
ฉะนั้นงบด้านนี้จะต้องมากขึ้น

มาดูเงินนอกงบประมาณเนี่ยนะครับ
ผมได้ไปนั่งดู เล่มสีชมพู

เรามีเงินนอกงบประมาณประมาณ สี่จุดแปด ล้านล้าน
ประมาณห้าล้านล้านอะคิดง่ายๆนะครับ
แต่เรานำเงินก้อนนี้มาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
มาเป็นงบประมาณแผ่นดินเนี่ยสองแสนห้าหมื่นล้านโดยประมาณ
และเงินนอกงบประมาณเหล่านี้อยู่ในกระทรวงทะบวงกรมต่าง

โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เยอะ
มหาลัยก็เยอะกศชก็เยอะครับ
เงินเหล่านี้นะครับที่มันอยู่ในหน่วยงานต่างเนี่ย
เยอะแยะเนี่ยทำไมท่านไม่ดึงขึ้นมาเป็นงบประมาณแผ่นดิน
ทำไมเราจะต้องไปกู้เงินตั้งเยอะแยะมากมาย

มันเหมือนเสมือนว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศ
แต่ไปตั้งกฎหมายตั้งบริษัทลูกไว้
โดยงบประมาณของประเทศเนี่ยเอาภาษีประชาชนมาลงทุน
แต่ท่านไปตั้งบริษัทลูกไว้เนี่ย
บริษัทลูกท่านได้กำไรแต่ท่านไม่เอาบริษัทเงินกำไรจากบริษัทลูกมาให้บริษัทแม่
แต่พอบริษัทลูกขาดทุนก็เอาเงินภาษีประชาชนไป ไปใส่ให้อย่างนี้เหรอครับ

ฉะนั้นเงินนอกงบประมาณเนี่ยควรจะดึงมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด

งบกลางเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีครับ ปีนี้ก็เพิ่มขึ้น
ผมก็ไม่แน่ใจว่างบกลางเนี่ยเพิ่มทุกปีเพราะอะไรนะครับ
มีคนบอกว่าก็ประชาชนเรามีอายุยืนขึ้น

แต่ในส่วนที่ผมมองคือเรื่องงบกลางเนี่ยนะครับก็คืองบฉุกเฉินเร่งด่วน
ปีนี้ตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านโดยประมาณ

งบฉุกเฉินเร่งด่วนเนี่ยนะครับเป็นงบที่มีความจำเป็น

แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
บางส่วนท่านเอาไปใช้ผิดประสงค์วัตถุประสงค์ใช่ใช่หรือไม่
เพราะงบประมาณของท่านมีเยอะท่านใช้ไม่หมดหรอกครับ
ใช้เป็นงบประมาณในค่าบุคลากรมั่งนะครับ

เงินเหล่านี้เนี่ยเป็นเงิน ฉุกเฉินเร่งด่วน
แต่เอาไปใช้ในเรื่องที่ไม่ฉุกเฉินเร่งด่วน

แล้วมาปีนี้ก็ตั้งงบประมาณเนี่ยเก้าจุดสอง เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย

ถามว่าอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังหรือไม่

เพียงแต่ว่าเราตั้งน้อยกว่านี้ก็ได้

เพราะเราควรจะงบเหล่านี้ไปให้

งบที่เราตั้งไว้นะครับ
เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุนะครับ
แผนพัฒนาหรือแผนที่จะรองรับผู้สูงอายุ
เท่าที่ผมดูเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้าน
เพราะอนาคตที่จะถึงนี้นะครับ

แต่ท่านตั้งงบไว้แค่สี่ร้อยสี่สิบแปดล้าน

อีกหนึ่งครับก็คืองบที่ตั้งน้อยก็คืองบ

ป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้ติดยาเสพติด
ตั้งไว้แค่สี่พันกว่าล้านท่านประธาน

สามจังหวัดภาคใต้ท่านตั้งไว้หกพันกว่าล้าน

ตั้งไว้หกพันกว่าล้านเงินก้อนนี้ถึงประชาชนหรือไม่

ส่วนปัญหายาเสพติด
ซึ่งเป็นภัยคุกคามประเทศโดยรวมเนี่ย
ลูกหลานเหรนหลนเราติดยาเสพติด
ทุกมุมของประเทศนะครับ หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด
ไม่มีที่ใดนะครับไม่มีการแพร่ระบาดของยาบ้าหรือยาเสพติดเนี่ย
นี่คือความมั่นคงที่ท่านจะต้องดูแล
ผมคิดว่ามันดีกว่าที่ท่านจะไปดูแลความมั่นคงของทหารด้วยซ้ำ
ลูกหลานเราติดยาเสพติด แต่ท่านตั้งงบนี้ไว้แค่สี่พันกว่าล้าน
มันมีการป้องกันนะครับท่านประธานครับ มีการปราบปรามด้วยนะครับ
มีการบำบัดฟื้นฟูบำบัดด้วยสามอย่างครับ
แต่สี่พันกว่าล้านเนี่ยเพียงพอหรือไม่ ผมเชื่อว่าไม่เพียงพอ
ฉันอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับสำนักงบประมาณรัฐบาล
ให้ความสำคัญทางด้านความมั่นคงทางด้านนี้หน่อย ผมคิดว่าการตั้งงบประมาณปีนี้นะครับ
เป็นการตั้งงบประมาณแบบแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ เอาใจพรรคร่วม
เพื่อตัวเองอยู่ยาว ไม่สามารถตอบโจทย์แก้ไขปัญหาได้
ท่านต้องตั้งงบประมาณแบบพิเศษเหมือนประเทศมันมีวิกฤต
เขาจึงไปกู้เงินนอกระบบ ติดหนี้ติดสิน แต่เงินเรามีอยู่แล้วครับ
ในธนาคารมีอยู่แล้วแต่ท่านต้องไปแก้กฎกฎิกา
รัฐบาลมีเงินเนี่ยนะครับตั้งกองทุนขึ้นมาแล้วให้เขาสามารถเข้าถึงได้
เขาสามารถขับเคลื่อนประเทศได้ รัฐบาลก็สามารถเก็บเงินได้
ผมคิดว่าถ้าการตั้งงบประมาณแบบนี้เนี่ยผมเดาได้เลยว่าปีหน้านะครับ
ท่านต้องกู้อีก แต่จะกู้อย่างไรในเมื่อมันชนเพดานแล้วเนี่ยนะครับ
ผมก็เลยคิดว่าท่านคิดว่าท่านจะทิ้งทวน
เพราะปีหน้าท่านก็ไม่อยู่แล้ว ก็ให้รัฐบาลใหม่มาแก้ปัญหากันแล้วกันนะครับ
นั่นหมายถึงว่าการสร้างภาระให้กับคนรุ่นใหม่ให้กับลูกหลานเนี่ย
ผมไม่อยากให้ท่านคิดอย่างนั้นครับท่านประธาน
เพราะท่านทำให้เกิดหนี้ท่านต้องใช้หนี้
ฉะนั้นวิธีการใช้หนี้วิธีหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันกระตุ้นได้

เปิดการท่องเที่ยวก็ให้มันเปิดกันจริงจังหน่อยครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือส่งเสริมเศรษฐกิจภาคกลางคืนครับ
ร้านค้าร้านขายภาคกลางคืน
เทคบาร์คาราโอเกะทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาเดือดร้อน

ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับท่านประธาน

เนื่องจากว่าทุกคนต้องหารายได้
เปิดถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาไม่เพียงพอหรอกครับ
รายได้เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวตัวเองได้
แล้วนักท่องเที่ยวต่างประเทศเขาท่องเที่ยวกลางคืนครับ
เราเปิดเลยครับร้านไหนมีความสามารถ
มีลูกค้าเปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ

เกิดการจ้างงานสามกะที่ผมเคยพูดไปแล้ว
เขาสามารถขายทั้งวันก็ขายเลยครับ
ก็เหมือน ร้านบางร้านขายยี่สิบสี่ชั่วโมงไงครับท่านประธาน
ไม่ใช่ว่าบางร้านขายยี่สิบสี่ชั่วโมงได้

ฉะนั้นขอให้ปรับเรื่องนี้ครับกระตุ้นการท่องเที่ยว
เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถทำอาชีพ
ประกอบอาชีพด้วยอิสระ
ส่งเสริมรัฐบาลมีความต้องดูแลเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนมีความสามารถในการค้าขาย

ในการขออนุญาตทั้งหลายเนี่ยนะครับ ค่าธรรมเนียมอนุญาตทั้งหลายเนี่ยลด ยกเลิก
ท่านไปเขียนใบอนุญาตนะครับค่าเทอมในการขออนุญาตทั้งหลาย
เนี่ย ไปเขียนเงื่อนไขจนเป็นการกีดกันการค้าไว้

ถ้าท่านส่งเสริมงบในการวิจัยครับ
คนไทยบริษัทเอกชนเขาสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยชีวภาพต่างๆนะครับที่ผสมจุลินทรีย์ได้เนี่ย
คุณภาพดีกว่าปุ๋ยเคมีที่ท่านนำเข้า
แต่บริษัทเหล่านี้ไม่สามารถขออนุญาตเป็นปุ๋ยได้
เนื่องจากมีข้อจำกัดต่างที่ท่านเขียนไว้
ท่านไปดูสิครับถ้าท่านปลดล็อกตรงนี้ได้เนี่ย
ให้เอกชนเขาสามารถผลิตปุ๋ยได้
เราสามารถสร้างมูลค่าทางการเกษตรได้มากขึ้น
ดินก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม
ท่านประธานครับดูตรงนี้นะครับอันนี้สำคัญนะครับ

เกษตรกรก็จะมีรายได้มากขึ้นครับ